เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทางด่านหน้าทั้งหลาย

วันนี้มีข่าวเศร้าพยาบาลท่านหนึ่งอยู่โรงพยาบาลที่นครปฐมเนี่ย
กระโดดจากอาคารลงมาเสียชีวิต
เพราะว่ามีความเครียดจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลเรื่องของโควิด
เพิ่งคลอดลูกสามเดือนอายุสามเดือน

วันนี้ครอบครัวรับศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดตานเตี้ยตะบนดอนใหญ่
อำเภอบางแพรจังหวัดรัชบุรีนะครับ
สามีญาติพี่น้องมีลูกสองคนก็คือลูกน้อยวัยสามเดือนนะฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งอายุสี่ขวบนะครับมีพิธีรดน้ำศพนะครับ
จ้าวาดวัดไร่ขิงท่านก็มาเป็นประธานในพิธีด้วย
แล้วก็คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
อธิบดีกรมการแพทย์ด้วยนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณผู้ราชการจังหวัดนครปฐมด้วย
ทางภูมิในการโรงพยาบาลวัดไร่ขิงเมตตาประชารักษ์
ท่านบอกว่าต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพยาบาลท่านที่เสียชีวิต
ยืนยันว่าพยาบาลท่านนี้ไม่ได้ติดโควิดนะครับ
บางข่าวเสนอไปว่ามีติดโควิดไม่ได้ติดนะครับ
แต่ท่านเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิด
สาเหตุก็อาจจะเกิดจากความเครียดนะฮะ

เดี๋ยวฟังนะฮะ ได้ตรวจแล้วนะครับตรวจได้อย่างชัดเจนแล้วว่าคน
ไม่ได้ติดโควิดนะครับ นะครับแต่ยังไงก็ตามคนไข้ก็ทำงานนะครับเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดในระหว่างที่เสียชีวิตนี้ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนอยู่นะครับโดยให้สถาบัน เขาว่าเครียดจากการทำงาน เพราะว่าการปฏิบัติงานน่ะมันเป็นส่วนหน้า มันเป็นส่วนหน้าที่ที่ต้องเจอกับโรคโรคเนี้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันเกิดกับทุกคน
ไม่ได้เจอมันเจอกับบุคลากรทางการแพทย์
พอเขาเป็นคนเจอแล้วภาวะเครียดเนี้ยมันมันไม่ใช่ว่า
คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ทีมข่าว
เห็นข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์นะคะ
ในเพจไขปัญหากับอายุรแพทย์โดยราชวิทยาลัย

คือแพทย์ทำงานหนักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้
และมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทน
ที่เห็นแล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะได้เท่านี้จริงหรือ
คือในเพจนี้โพสต์เอาไว้ยาวนะคะ
ขอสรุปประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของค่าตอบแทนแบบนี้นะคะ
ค่าเสี่ยงภัยได้ทุกเวร
แต่ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะได้เมื่อไหร่
ค่าโอทีให้เบิกจากจำนวนเวรที่อยู่ทั้งหมด

ครั้งแรกแจ้งว่าได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อแปดชั่วโมง

จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อแปดชั่วโมงนะ
ระเบียบเนี่ยระบุเอาไว้ว่าแพทย์ต้องได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อ แปด ชั่วโมง
แล้วทำไมถึงแจ้งว่าได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบ
สุดท้ายก็มาเปลี่ยนว่าให้๑๘๐๐บาทต่อแปดชั่วโมง

เขาให้ข้อมูลว่าสงสัยกันว่าอ้าวระเบียบก็มีแบบนี้ตั้งแต่แรก

ตอนแรกมันลดเขาเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่าที่พักค่าเดินทางค่ะ
ค่าที่พักเนี่ยค่ะเบิกได้
แต่เบิกได้สำหรับคนที่ไม่อยู่ในที่พักที่มีการจัดให้ครับ
เบิกค่าเดินทางจากเดิมเนี่ยค่ะ
แจ้งเอาไว้ว่าวันละไม่เกินหกร้อยบาทตามระเบียบนะคะ
แต่กลายเป็นว่าได้เท่ากับอัตรารถประจำทางค่าโดยสารนะคะ
จะได้เที่ยวละแปดบาทเท่านั้น
เห็นตัวเลขแปดบาทเที่ยวละแปดบาทนะคะ
ผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นตัวเลขแล้วตกใจ
ใช่อันนี้คือประเด็นที่ทีมข่าวของเราเห็นแล้วเอ๊ะ

เดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบให้ว่าเรื่องของบุคลากร
ทางการแพทย์ที่ถือเป็นด่านหน้าในการสู้กับโควิดสิบเก้า
ได้ค่าตอบแทนเท่านี้จริงจริงหรือนะคะครับนี่ค่ะ
ไปดูตัวเลขวันนี้เลยแล้วกันนะฮะโควิดสิบเก้าผู้ติดเชื้อรายใหม่ ค่ะ
นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้ารายนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เสียชีวิตเพิ่มอีกแปดสิบศพนะครับมีผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่ทั้งหมด
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าราย อาการหนัก สามพันห้า
ใส่ท่อช่วยหายใจ แปดร้อยห้าสิบหก ราย เราก็ต้องรอการฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงนะฮะ ค่ะ
วันนี้มีข่าวว่าสาธารณสุขเองก็เซ็นสัญญาจัดซื้อไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส
ไตรมาสสี่คาดว่าจะเข้ามาได้ ค่ะ